ส่วนประเด็นทางการเมืองประเด็นการชุมนุม
ตอนนี้จับตามองไปที่เรื่องของการควบคุมตัว

ไม่ว่าจะเป็นจุดการชุมนุมวันที่ สิบสาม
ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสาม ที่ผ่านมา
ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยแล้วก็ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ผู้ที่ถูกควบคุมตัว ยี่สิบสอง คน มีแกนนำสี่คน
นั่นก็ดำเนินการทางกฎหมายอยู่นะครับ
แล้วก็สำหรับกรณีของผู้ที่ถูกออกหมาย
จับประทุษร้ายต่อพระองค์หรือว่าเสรีภาพของพระราชินี
อีกสองคน นี่ก็ต้องจับตามอง ค่ะ
คนนี้ก็คือนายเอกชัยหงกังวาน
แล้วก็นายบุญเกื้อหนุนนั่นเองนะครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าถูกออกหมายเหมือนกัน
และถูกควบคุมตัวในกรณีของการร่วมการฝ่าฝืน
พรกฉุกเฉินสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในเขตกรุงเทพมนคร
ที่ไปชุมนุมกันที่ย่านราชประสงค์เมื่อคืนนี้

เพราะการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ
ปรากฏว่ามีบุคคลที่ถูกควบคุมตัวไป
โดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
ได้มีการแจ้งออกมาผ่านทางทวิตเตอร์นะครับ
ว่ามีประชาชนเจ็ดคนถูกควบคุมตัว
ขณะร่วมการชุมนุมที่แยกราชประสงค์เมื่อคืนนี้
แล้วก็ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจ
ระเวนชายแดนภาคหนึ่งปฐุมธานีหรือว่าตชดภาคหนึ่งนะครับ
โดยวันนี้ทั้งเจ็ดคนจะถูกส่งตัวไปที่ศาลแขวงปฐุมธานีนะครับ
โดยข้อหาก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้จับ
ได้แจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ถูกจับได้รับทราบนะครับว่า

ซึ่งออกตามความในมาตรา เก้า ประกอบมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
โดยมีการชุมนุมหรือว่ามั่วสุมกันณที่ใดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
หรือว่ากระทำการอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยนะครับ
อันนี้เป็นกรณีของการชุมนุมเมื่อคืนนี้ที่แยกราชประสงค์
อันนี้คือส่วนหนึ่งแล้วนะครับอย่างที่ผมแยกส่วนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
การชุมนุมที่แยกราชประสงค์การชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทำเนียบรัฐบาล
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผู้ถูกออกหมายจับประทุษร้ายต่อพระองค์
หรือว่าเสรีภาพของพระราชินี
มาถึงกรณีนี้แหละครับกรณีของการที่ศาลนั้น
อนุมัติหมายจับตามคำร้องของพนักงานสอบสวนสนดุสิตนะครับ
เพื่อจับกลุ่มหนึ่งนายเอกชัยหงกังวาน
สอง นายบุญเกื้อหนุนเป้าทอง นักกิจกรรมทางการเมือง
แล้วก็นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ในความผิดมาตราร้อยสิบกระทำการประทุษร้ายต่อพระองค์
เสรีภาพของพระราชินีหรือรัชธาญาติ
หรือต่อร่างกายหรือเสรีภาพของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่สารอนุมัติหมายจับแล้วนะฮะก่อนหน้านี้มีข่าวออกมา
ว่านายเอกชัยหงกังวานแล้วก็นายบุญเกื้อหนุนเป้าทองเนี่ย
จะไปรับทราบข้อกล่าวหาไปพบพนักงานสอบสวนของสนดุสิต
แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้นะครับนายเอกชัยหงกังวาน
ถูกควบคุมตัวที่บ้านพักย่านลาดพร้าวซะก่อนนะฮะ
ถูกควบคุมตัวเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนำหมายสารเข้าควบคุมตัวนายเอกชัย
ที่บ้านพักในซอยราชพร้าวหนึ่งร้อยเก้าทันทีนะครับ
บอกว่ามารับนายเอกชัยหงกังวานเพื่อมอบตัวสนดุสิต
ได้ข่าวว่าตำรวจเข้าจับกลุ่มตัวนายเอกชัยเพื่อส่งสอนอลาดพร้าว
แล้วก็เตรียมส่งตัวไปที่สน.ดุสิตและส่งต่อไปที่ตชดภาคหนึ่งคลองห้าในวันนี้นะครับ
นี่เป็นการโพสต์ของทนายความนะฮะ ส่วนนายเอกชัยก็ถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้ว
อีกหนึ่งคนนะครับที่สารอนุมัติออกหมายจับตามคำร้องพนักงานสอบสวนสนดุสิตในข้อหาเดียวกัน
ก็คือนายบุญเกื้อหนุนเป้าทองเป็นอีกหนึ่งนักกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
ก่อนหน้านี้เขาได้ไลฟ์สด ก่อนที่จะเข้าไปมอบตัวที่สน.ดุสิตนะครับ
โดยเขาได้ไลฟ์สดว่าพร้อมที่จะเข้ามอบตัวด้วยตัวเองนะครับ
เพราะว่าก็เห็นแล้วล่ะว่านายเอกชัยเนี่ยถูกจับนะครับส่วนตัวเขาเองเดี๋ยวเขาจะเข้ามอบตัวนะครับ
และท้ายที่สุดนะฮะทางด้านของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ได้โพสต์ภาพ
ขณะที่นายบุญเกื้อหนุนอยู่ที่หน้าสอนอดุสิต
และทีมข่าวของเราก็นี่แหละครับไปดักตั้งแต่เช้าก็ไปเจอเหมือนกัน
ว่านายบุญเกื้อหนุนเนี่ยได้มาบริเวณหน้าสอนอดุสิตเช่นเดียวกันนะครับ
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการต่อสู้ทางกฎหมายต่อไป
อันนี้เป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับ
ส่วนกรณีการควบคุมตัวแกนนำที่
เป็นแก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสาม
ที่ทำการชุมนุมตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า ตุลาคม

แล้วก็โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีกลุ่มแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไป
โดยเฉพาะไผ่ดาวดินนะครับ
นี่แหละฮะนายกริจกระแสทิพย์
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เปิดเผยภายหลังจากการรับตัวไผ่ดาวดิน
หรือว่านายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษา

แล้วก็พวก สิบเจ็ด รายมาขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็นำทั้งหมด

เพื่อเฝ้าระวังเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นเวลาสิบสี่วันก่อน

พร้อมทั้งจัดให้แพทย์และพยาบาล

ซึ่งไม่พบว่ามีโรคประจำตัวที่ร้ายแรง
แต่มีผู้สูงอายุบางรายมีอาการปวดกล้ามเนื้อ
แต่ไม่ได้รุนแรงจึงให้พยาบาลเข้าดูแลนะครับ
ส่วนสภาพจิตใจของทุกคนยังเป็นปกติ
แล้วก็ไม่ได้ร้องขอสิ่งใดเป็นพิเศษ
ยกเว้นผู้ที่มีอาการป่วย
อย่างไรก็ตามนะครับระหว่างผู้ต้องหาถูกกักตัว
จะไม่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยม
แต่จะให้ทนายความเข้าเยี่ยมตามเวลาที่กำหนดนะครับ
ก็เช้าวันนี้นะฮะในส่วนของทนายความเองนะครับก็
พยายามที่จะทำเรื่องในการประกันตัว
ไผ่ดาวดินเดี๋ยวจะไปที่ศาลนะครับในช่วงสิบเอ็ดโมง
ส่วนการทำเรื่องช่วยเหลือบุคคลที่ถูกควบคุมคนอื่นนั้น

ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาเดี๋ยวมีความคืบหน้า
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบในข่าวเที่ยงของเราด้วยนะครับ